เอ้าแวะดูการเมืองหน่อยแล้วกัน การเมืองไทยวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
นะครับให้สัมภาษณ์ก่อนเดินทางไปตรวจราชการ
จังหวัดระนองถึงสาเหตุต้องลงพื้นที่ตรวจราชการทุกวัน
จนหลายฝ่ายบอกโอ้โหท่านตรวจราชการถี่ยิบทุกวันเลย
ตกลงไปตรวจราชการหรือจะไปหาเสียง
นายกบอกก็เพื่อไปกำกับดูแล พื้นที่ต่าง
เพราะหลายคนเป็นห่วงว่าช่วงการเลือกตั้งสอสอเนี่ย
แล้วเดี๋ยวมันจะมีรอยต่ออาจเกิดปัญหาเกียร์ว่างเกิดขึ้นไง
พอเห็นว่าเป็นรัฐบาลรักษาการเดี๋ยวพื้นที่ต่างจะไปเกียร์ว่าง
จึงต้องไปติดตามดูแลแล้วไปตรวจราชการให้ถี่ยิบหน่อยนะครับ
หากต่างคนต่างพูดในตอนนี้เนี่ยพูดกันไปพูดกันมาเนี่ย
เดี๋ยวมันจะทำให้มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นได้ที่ไม่ใช่สาระ
เพราะฉะนั้นใครจะวิจารณ์อย่างไรเนี่ยบิ๊กตู่บอกผมไม่สนใจ
ผมสนใจประเทศและประชาชนมากกว่า
เรากลับมาดูขั้นกว่ามั้ง สำคัญกว่าไอ้เรื่องกระจอกกระแจกพวกเนี้ย นะวันนี้ ก็ได้รู้เรื่องไป
คือสรุปท่านไปในฐานะนายกนะ ค่ะ
ไปตรวจราชการแบบถี่ยิบในหลายพื้นที่
เดี๋ยวจะมีการเกียร์ว่างกันเกิดขึ้นช่วงรัฐบาลรักษาการ

วันนี้บิ๊กตู่นะฮะพลเอกประยุทธ์นะครับ
พร้อมคณะนะครับลงพื้นที่จังหวัดระนองสามจุดนะฮะ
ก็คืออำเภอสุขสำราญอำเภอกระบุรีอำเภอเมืองละนองด้วยนะครับ
เพื่อติดตามการแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภค
ก็มีกำนันผู้ใหญ่บ้านประชาชนในพื้นที่ที่มารอต้อนรับกัน
ทางฝั่งพลเอกประวิทย์วงสุวรรณนะครับ

บิ๊กป้อมนะฮะนี่แม่ผมไปพูดนายก

ติดพันอยู่รองนายกรัฐมนตรีนะ

นำทีมเศรษฐกิจของพักพลังประชารัฐนะครับ
เข้าร่วมหารือกับหอการค้าไทยจีน
วันนี้บิ๊กป้อมให้สัมภาษณ์อย่างอารมณ์ดี
บอกวันนี้มารับฟังปัญหาจากหอการค้าไทยจีน

เพื่อให้พักพลังประชารัฐนำไปดำเนินการ
ในฐานะหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐเนี่ยนะ
ถ้าเกิดได้เป็นรัฐบาลในการเลือกตั้งครั้งหน้า
ถ้าได้เป็นนะบิ๊กป้อมย้ำถ้าได้เป็นนะ

อ่าจะได้เอาปัญหาต่างเนี่ยที่รับฟังเนี่ยไปดำเนินการ
ส่วนกรณีกลุ่มสามมิตรในพักพลังประชารัฐ
ของคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจและคุณสมศักดิ์เทพสุธิน
นะที่ลาออกแล้วนะเพื่อจะไปร่วมงานกับพักเพื่อไทยเนี่ย
วันนี้เขามาลากันมากราบลาบิ๊กป้อมกันนะครับ
ป้อมบอกก็ได้บอกเขาว่าขอให้ไปดี
ตามใจครับเป็นเรื่องของคนจะคิดคนจะไปคนจะมา
ไม่มีใครไปบังคับใครได้
มาเพื่อรับฟังข้อเสนอมารับฟังข้อปัญหาต่างจากหอการค้าไทยจีน
แล้วก็รับประสบการณ์ต่างที่เขามีมา
เพื่อจะให้พักของผมเนี่ยได้ดำเนินการนะครับ
ถ้าผมได้เป็นรัฐบาลนะครับ ต้องบอกก่อนว่าถ้านะ ท่านได้มีการพูดจาอะไรกับทาง ท่านไหมคะ ก็ ก็
ก็ให้เขาไปดีนะครับตามใจครับนะครับ
เขาอยากคิดยังไงก็เป็นเรื่องของคนคนจะคิดแต่คนจะไปคนจะมาอะไรก็
ไม่มีใครไปบังคับได้นะครับแล้วแต่ แล้วแต่ท่านจะคิดยังไง นะครับ
ก็ดีทุกคนนะนะผมไม่มีทะเลาะกับใครผมก็
ก้าวข้ามการขัดแย้งอะขัดแย้งกันไม่เอาเลย

ใช่ค่ะส่วนเมื่อวานนี้เห็นภาพที่บิ๊กป้อมกินข้าวกับใครนะพี่อุ๋ย
ทางพักภูมิใจไทยคุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพัก
คุณศักดิ์สยามชิดชอบเลขาธิการพัก
คุณชาดาไทเศษแกนนำพักภูมิใจไทย
หลายคนก็เลยบอกเอ๊ะ นี่จับคั่วการเมืองครั้งหน้าเนี่ย

วันนี้ได้คุยกับคุณอนุทินคุณอนุทินบอกว่าใช่

นี่คือภาพกับสามมิตรนะอันนี้ไม่ใช่ต้องเป็นภาพเมื่อวาน
ภาพเมื่อวานที่เขาไปกินข้าวกันคุณอนุทินบอกใช่
ไปกินข้าวกับพลเอกประวิทย์เพื่อหารือถึงเรื่องการเมือง
จับมือตั้งรัฐบาลจริงพี่อุ๋ย เฮ้ย
คุณอนุทินบอกแบบนี้นะคะคือวันนี้เนี่ยคุณอนุทินเขาลงพื้นที่

พบปะอสมภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่ขอนแก่นอืมนี่

ก็เลยถูกนักข่าวถามบอกเอ๊ะภาพนี้ที่มันหลุดออกมาจากมูลนิธิป่ารอยต่อนี่มันยังไงเหรอเสียหนู

คุณอนุทินก็บอกว่าก็เป็นคนขอเองด้วยนะ
ขอไปกินข้าวกับพลเอกประวิทย์เอง

ก็แน่นอนอยู่แล้วเวลาแบบนี้ให้คุยเรื่องอะไรอะ สภาพอากาศเหรอ คุยเรื่องการเมืองสิ ไปคุยตื่นเต้นอะไรขนาด นี่ไง นั่นไง โอ้โห
นะคะคุณ ตื่นเต้นนี่ยังไม่ทันเลือกตั้ง
รัฐบาลล่วงหน้ากันแล้วเหรอ จับมือกันแล้วใช่ไหมคือเขาบอกว่าก็คุยเรื่องการเมืองนี่แหละพลเอกประ
ถามตรงเลยว่า ถ้าสมมุติว่าสองพรรคของเรานั้นจะร่วมมือกันได้
จะต้องมีเงื่อนไขอะไรไหม ถามตรง โอ้โห
ทำงานร่วมกันมาก็สี่ปีแล้วเนอะถ้าไม่มีอะไรขัดแย้งกันเนี่ย
มันก็มีโอกาสสูงใช่ไหมล่ะที่จะร่วมงานกันต่อไปได้
ก็จะได้ทำให้รัฐบาลเป็นปึกแผ่นมีเสถียรภาพไง
แต่สมมุติถ้ายังร่วมงานกันไม่ได้ก็อะสามารถผลักดันสารต่อนโยบายอะไรที่ทำไว้ได้ในอนาคตได้บ้างไหม
คุณอนุทินก็บอกว่าจริงไปกินข้าวครั้งนี้เนี่ย
ก็มันไม่ได้เป็นเรื่องน่าแปลกใจอะไรเลยถ้าเกิดเห็นผมไปกินข้าวกับพักเพื่อไทย
ก็ว่าไปอย่าง ที่ผ่านมาผมก็คาดการณ์แล้วล่ะ ให้พลเอกประวิตร
คาดการณ์ให้พลเอกประวิทย์ฟังว่าภูมิใจไทยเนี่ย
น่าจะได้สอสอประมาณสักเจ็ดสิบที่นั่ง
ถ้าครั้งหน้าภูมิใจไทยมีโอกาสกลับมาเป็นรัฐบาล

ผมขอบอกพักร่วมรัฐบาลว่า
ร่างกฎหมายกัญชาต้องผ่าน เพราะเป็นประโยชน์กับประชาชน การไปเนี่ยคุยเรื่องการเมืองแน่นอนครับ ไม่ได้คุยเรื่องอื่นหรอกครับนะครับ แต่ว่าไปคุยว่าอัปเดตกัน ท่านมีความคิดเห็นอย่างไร ท่านก็ถามเราเรามีความคิดเห็นอย่างไร เราจะทำยังไงต่อไป มีทางที่จะหา
สร้างความร่วมมืออะไรกันเพื่อให้เป็นประโยชน์กับบ้านเมืองได้ไหมนั่นนั่นคือวัตถุประสงค์ อ้าวท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไร พรรคภูมิใจ ค่ะ
ไทยหัวหน้าพักวันนี้ให้สัมภาษณ์ชัดเจน

ใครจะเชิญไปหรือว่าจะชวนไป

ร่างกฎหมายกัญชาที่ค้างสภาอยู่

ใช้คำว่าต้องนะคะ ต้องผ่านนะคะ ต้องผ่านนะฮะ

ส่วนประชาธิปัตย์ค่ะวันนี้คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์
ก็ขนแกนนำพักไปเปิดเวทีปราศัยใหญ่ที่สกลนครนะคะ
หลังจากที่เปิดตัวผู้สมัครสกลนครครบหกเขตแล้ว

เออคลึกคลื้นนะแล้วดูสิเห็นไหม
พวงมาลงพวงมาลัยผ้าขาวม้านี่
แน่นจนแทบจะล้นออกมาจากหัวหน้าพักแล้วอะ
เออ นี่อะไปดูที่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท
หัวหน้าพักเสรีรวมไทยกันหน่อยนะคะ
ยังคงเดินสายช่วยว่าที่ผู้สมัครสอสอกรุงเทพ

วันนี้ลงพื้นที่ไปที่เขตหนองจอกนะคะ
ไปแนะนำดรประยูนคลองยศให้ชาวบ้านได้รู้จักกัน

ขอคนละหนึ่งคะแนนกับบัตรเลือกตั้งสองใบนะ
ให้พักเสรีรวมไทยไปรื้อระบอบประยุทธ์
ที่สร้างปัญหาและหนี้สินหลายล้านล้านบาท
แต่ไม่มีมักผลอะไรออกมา
พูดสั้นแต่ก็เจ็บอยู่นะ

คุณหญิงสุดารัฐเกยุรพันธ์ นี่
เล่นละครคุณธรรมสะท้อนปัญหาสังคม
นโยบายของพักโดยให้ผู้สมัครเป็นนักแสดง

ค่ะ เอ้ย ฉันเป็นไรไปอะ ที่นี่โรงพยาบาลปะเนี่ยโอ้ยต้องแพงแน่เลยอะหนูไม่มีเงินนะคะ โถไม่เป็นไรหรอกลูก แม่เนี่ยทำสามสิบบาทรักษาทุกโรคมาแล้ว มาถึงวัน

อันนี้มันเหมือนละครคุณธรรมที่เขาชอบมีในโลกออนไลน์
คือเสียงเสียงการพูดอะไรจะเป็นแบบนี้เลย

เดินมาแล้วมีปัญหากันแล้วสุดท้ายอ้าวนี่ประธานบริษัทเหรอเนี่ย
อะไรแบบนั้นน่ะฉันคือประธานบริษัทปลอมตัวมากระชากหน้ากาก

โรงพยาบาล นะฮะ หลังจากที่ออกมาเปิดเผยเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆของพรรคภูมิใจไทย

หลายเรื่องเหลือเกินใช่ไหม เรื่องของรถไฟฟ้าสายสีส้ม นะฮะ เรื่อง กัญชาอีกที่คัดค้านกัญชาเสรี เขากระโดง นะ ใช่ ใช่ค่ะ ที่ดินเขากระโดงใช่ ใช่
แล้วเมื่อวานบอกพรุ่งนี้ เดี๋ยวจะไปยื่นกรกต ให้ยุบพรรคภูมิใจไทยอีก
ใช่คือคนอื่นลงพื้นที่หาเสียง
คุณชุวิตบอกว่าจะลงพื้นที่ทำลายเสียง
แล้วเมื่อวานยังไปตลาดวังหลัง

บอกผมจะเดินลนลงเลย

นี่คุณชูวิทย์ตะโกนนะคุณชูวิทย์ตะโกนบอกชาวบ้านบอก

ท่านผู้ชมครับล่าสุดวันนี้นะ
นี่ฮะคือคุณสุภาชัยใจสมุทรนะครับ
นายทะเบียนพักการเมืองนายทะเบียนพักภูมิใจไทย

ดำเนินการตามกฎหมายกับทุกคนที่ออกมาบิดเบือน

ใส่ร้ายรัฐมนตรีของพรรคภูมิใจไทย ไม่ว่าจะเป็นผู้ใส่ร้ายป้ายสีพรรค
หรือนำข้อมูลของนายชูวิทย์ไปปั่นกระแสต่อ พรรคภูมิใจไทยจะดำเนินคดีกับทุกคนทุกคดี
เพราะบ้านเมืองมีขื่อมีแปรจะปล่อยให้มาทำผิดกฎหมายแบบนี้เรื่อยไม่ได้
คุณสุประชัยบอกว่าการฟ้องนายชูวิทย์ไม่ใช่ฟ้องเพื่อปิดปากนะ
เพราะหากนายชูวิทย์ จะใช้เสรีภาพเพื่อติชมนโยบายอย่างเป็นธรรมกับพรรคภูมิใจไทย
พรรคภูมิใจไทยก็พร้อมน้อมรับ แต่นี่คือการรับงานมา และมีเจตนาซ่อนเร้นอย่างเห็นได้ชัด
นี่จึงเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้พรรคภูมิใจไทยต้องออกมาปกป้องศักดิ์ศรีและตัดสินใจดำเนินคดีกับนายชูวิทย์
โดยจะเริ่มคดีแรกด้วยการยื่นกรกตเอาผิดทางกฎหมายอาญากับนายชูวิทย์
ฐานใส่ร้ายป้ายสีผู้อื่นส่งผลทำให้ประชาชนเข้าใจผิด
ซึ่งมีผลต่อคะแนนนิยมของพรรค ในส่วนของพรรคและหน่วยงานที่นายชูวิทย์พาดพิงถึง
ก็จะฟ้องร้องนายชูวิทย์ด้วยเหมือนกัน
คุณสุภาชัยบอกว่าว่าที่ผู้สมัครสอสอพักภูมิใจไทย สี่ร้อย เขตทั่วประเทศ
ก็จะแจ้งความดำเนินคดีกับนายชูวิทย์ ทั้งไปร้องกรกตจังหวัด
แล้วก็ฟ้องดำเนินคดีอาญาในทุกเขตเพื่อปกป้องชื่อเสียงของพัก
หลังจากนี้ก็ขอให้นายชูวิทย์เตรียมรอรับหมายสารได้เลย
คุณสุประชัยบอกว่านายชูวิทย์น่าจะไม่กลัวการติดคุก
เพราะคงมีประสบการณ์มาแล้ว และคิดว่าน่าจะชอบติดคุก

เริ่มดำเนินคดี สิ่งที่จะเป็นคดีต่อไปก็คือ
วันนี้ผู้สมัครใน ภูมิใจไทยทั้งหมดเนี่ยนะครับ สี่ร้อย เขต
ซึ่งได้รับความเสียหายจากการกระทำของคุณชูวิทย์
ก็จะมีการดำเนินคดีของกับคุณชูวิทย์ในแต่ละเขตเลือกตั้ง สี่ร้อย เขต
สองก็คือ จะมีการร้องกับกกตจังหวัดในแต่ละเขต

เชื่อว่าคุณชีวิตไม่ไม่กลัวที่จะติดคุก
เพราะท่านมีประสบการณ์ในเรื่องการติดคุกแล้ว
ท่านอาจจะเสพติดเรื่องของการติดคุก
เพราะฉะนั้นการที่มีคดีมากๆก็ท่านอาจจะชอบก็ได้มี

ซึ่งมีผู้ที่ถูกกล่าวหาทั้งหมด สิบสาม คน
สิ่งที่จะถามคุณชูวิทย์ไปก็คือ
เมื่อคุณคิดว่าคุณเป็นผู้ที่เป็นมือสะอาด
ตั้งใจที่จะปกป้องผลประโยชน์ของชาติ

ซึ่งมันยังไม่มีการดำเนินการในขั้นไหนเลย
แล้วก็จริงมีฝ่ายค้านก็ได้ยื่นไปแล้ว
ท่านก็เอาเรื่องเก่ามาซ้ำแล้วก็มาพูด

คือมีการเงินทอนสามหมื่น
ช่วยไปตรวจสอบเรื่องสายสีเขียวด้วยได้ไหมครับ

มีเงินทอนหรือไม่
คุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพักภูมิใจไทย
ก็บอกนะฮะว่าทุกอย่างก็ต้องเป็นไปตามกฎหมาย
ใครถูกละเมิดก็ฟ้องร้องได้
ถือว่าเป็นสิทธิ์ของแต่ละคนนะครับ
เอาดูคุณชูวิทย์หน่อยไหม ค่ะ

ถามกลับว่าหากผมรับงานมาแน่จริง
ช่วยบอกหน่อยว่ารับจากใคร

เข้าไปถึงเยาวชน พร้อมกับบอกว่าผมเนี่ยไม่ใช่คนดี
แต่ทำเพื่อปกป้องประเทศชาติ พักภูมิใจไทยถ้าแน่จริงก็หาเสียงไป
ส่วนประชาชนอย่างผมก็ต่อต้านก็ย่อมเป็นสิทธิ์ของผม
เมื่อฟ้องมาผมก็ฟ้องกลับว่ากลั่นแกล้งขัดขวาง
ไม่ให้ประชาชนได้ใช้สิทธิ์ตามรัฐธรรมนูลแล้วก็กลั่นแกล้งให้ได้รับโทษทางคดีอาญา
คุณชูวิทย์ยืนยันว่าตัวเองไม่มีพักนะฮะไม่ได้เป็นนักการเมือง
ไม่ได้บอกให้ประชาชนไปเลือกพักไหนแต่พรรคภูมิใจไทยกลับกลัวที่เป็นเพียงประชาชน
ก็ในเมื่อแน่ใจว่าทำดีทำเพื่อประชาชนแล้วจะไปกลัวอะไร
คุณชูวิทย์บอกให้มาสู้กันระหว่างพรรคการเมืองอย่างภูมิใจไทยกับประชาชนอย่างชูวิทย์
พร้อมกับทิ้งท้ายบอกว่าเจอกันพรุ่งนี้ยื่นยุบพักกับกรกต.
นี่ล่าสุด สอง ชั่วโมงก่อนนะคะคุณชูวิทย์โพสต์อีกยาวเหมือนกันค่ะ ขึ้นต้นบอกเรียนพี่น้องประชาชนคนไทย แล้วก็พูดแจกแจงรายละเอียดเลยนะ บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราก็คงเห็นแล้วกับการเมืองที่มีการซื้อเสียงกันแล้ว ครับ
ก็มีการที่พอถึงเวลาหาเสียงเนี่ยก็พูดไว้ดิบดีแต่พอถึงเวลาได้รับการเลือกตั้งผ่านการเลือกตั้งไป
อ้าวกลับมาตระบัดสัตว์อันนี้คุณชุวิตเขียนไว้นะ
แล้วบอกว่าทีนี้ในจวบจนถึงวาระเลือกตั้งอันใกล้นี้เนี่ย
พรรคการเมืองยังนำเสนอรูปแบบการเมืองที่ไม่มีอุดมการ
หนักกว่าเดิมคือการสมคบคิดวางแผนครอบงำเพื่อร่วมจัดตั้งรัฐบาล
ใช้ประชาชนเป็นเพียงเครื่องมือผ่านระบบการเลือกตั้ง
คุณชุวิตย้ำว่าการต่อสู้ของผมทำในนามประชาชน
จำเป็นอย่างยิ่งเพื่อให้พักการเมืองได้เรียนรู้ว่า
ประชาชนไม่ใช่เครื่องมือของพักการเมืองอีกต่อไป
แล้วก็ยกตัวอย่างกรณีกัญชาเสรี
แล้วก็อธิบายเรื่องผลกระทบผลสะท้อนต่างนานานะคะ
แล้วก็ไปเรื่องรถไฟฟ้าสายสีส้ม
อันนี้แจกแจงเป็นตัวเลขชัดเจนเลยคุณผู้ชมสามารถไปอ่านได้ที่เพจคุณชูวิทย์เลยนะคะ
แล้วคุณชูพิษก็ย้ำด้วยบอกว่า
ยินดีจะสู้ตามกระบวนการที่ใช้วิถีทางประชาธิปไตย
และสิ่งที่เกิดขึ้นการกล่าวหาทั้งหมดเนี่ย
เน้นในเรื่องนโยบายและผลประโยชน์ของสังคมประเทศชาติส่วนรวมเป็นหลัก
ขอให้ประชาชนคนไทยทุกคนจงได้รับชัยชนะ
มีสติปัญญาในการตัดสินใจตามระบอบประชาธิปไตย

พรุ่งนี้ที่จะไปกรกตเนี่ยที่ไปยื่นยุบพักภูมิใจไทย
คุณชูวิทย์บอกจะยื่นกรณีใช้นอมินีรับงานประมูลในกระทรวงที่ดูแลอยู่นะฮะ

แต่ก็ต้องฟังทางเหตุผลของทางภูมิใจไทยเขาด้วยนะ